ข่าวที่จบไปเมื่อสักครู่
รถคันนั้นที่ถ่ายได้จากกล้อง
ติดหน้ารถของรถภัยกู้ภัยฉุกเฉิน
อันนี้จะเป็นอุทาหรณ์อีกเรื่องหนึ่งเลยครับว่า
เดี๋ยวนี้กล้องและโทรศัพท์มือถือ

ในการช่วยจัดระเบียบสังคม
แต่ก่อนเรื่องแบบนี้เนี่ยมีกันเยอะครับ
แต่เดี๋ยวนี้ใครคิดจะทำอย่างนี้
ต้องดูว่าถ้าภาพออกมาอย่างนี้
เป็นคลิปมาออกโทรทัศน์

ที่คุณยายคนนั้นเนี่ยไม่เสียชีวิต
และคนขับรถฉุกเฉินเนี่ย
เขามีวิธีการที่จะแซงไปได้
แต่ภาพที่เราเห็นอย่างนี้ไม่ไหวครับ
อันนี้สังคมก็จะลงโทษ

จะทำอย่างนี้ต้องระวังนะครับ

มือถือคือกล้องถ่าย

แล้วคลิปก็นำมาออกโทรทัศน์

อิทธิพลของโทรศัพท์มือถือ

มีประมาณขอเลขไปเนี่ย

หากเด็กที่ใช้โทรศัพท์มือถือ
ไม่เป็นคนแก่ที่ไม่ใช้มือถือ

อยู่ประมาณห้าสิบล้านคน

มีนักข่าวห้าสิบล้านคน

ฉะนั้นอิทธิพลของโทรศัพท์มือถือ

มาจากโทรศัพท์มือถือเท่านั้น

ของครอบครัวหนึ่งที่เขาเรียกกันว่า

แต่ก่อนเราได้ยินว่าอารมณ์ร้อน
เดี๋ยวนี้ในโลกออนไลน์เขาใช้คำว่า
หัวร้อนก็เข้าใจได้ครับ

จะมีคนเบ่งขี้เบ่ง
อวดอ้างกลางอย่างนี้เยอะครับ

คุณเอารูปเอากล้องมา

ตำรวจรังแก่คุณ

ท่านดูอิทธิพลของของคลิปสิครับ

คนที่เคยถ่ายไว้ที่นั่นที่นี่
ถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้

ทำมาแล้วตั้งไม่รู้กี่หน

โทรศัพท์มือถือจัดระเบียบสังคมได้

จัดระเบียบให้ตำรวจนอกแถว

ใครที่เคยโมโหตำรวจ

ฉะนั้นหลายกรณีเนี่ย

คนที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม

บางทีสังคมลงโทษเนี่ย

จำคุก แต่สังคมเห็น

คนแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจ
สงสารเยอะแยะไปหมดเลย

แต่ว่าสังคมเนี่ย

ประนามล่วงหน้าไปแล้ว

นี่เขาเรียกว่าลงโทษจากสังคม

อยู่นอกคุกแต่สังคมประนาม

หนักกว่าอยู่ในคุกนะครับ

ภาพที่เห็นเสียงที่ได้ยิน

เป็นคำพิพากษาไปแล้วว่า

ฉะนั้นคลิปข่าวออนไลน์เนี่ย
มันคือการจัดระเบียบสังคม

นะครับ คนบางคนทำดี

กระโดดลงน้ำไปช่วยเหลือคนที่กำลังจะจมน้ำ

ผัวเมียที่ถูกโครนดูด

ให้ผัวให้คนสามียืนขึ้น

ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่บอกว่า

ที่ทำอะไรไว้

ก็ดีเกินไปหรือเปล่า ท่าน

โอ้โหอารวาสกับตำรวจ

คนเห็นภาพนี้แล้วบอกแม่
เป็นอเมริกาซะหน่อยไม่ได้
เป็นต่างประเทศเสียหน่อยไม่ได้

ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่

เพราะคิดว่าจะต่อสู้กับตำรวจ
ฉะนั้น ภาพที่เห็นเนี่ย ตำรวจเจอเข้าแบบนี้
คนก็อยากเห็นว่าเออตำรวจควรจะเด็ดขาดกว่านี้ไหมครับ
บางทีตำรวจก็เกรงใจเกินไปว่าแหมคนถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวจะมีปัญหา
อีกอันหนึ่งที่ผมว่าคลิปมีประโยชน์คือ
คลิปเป็นเครื่องมือของการปราบทุจริตคอลลับชั่น

คดีในศาลหลายคดีเวลานี้ที่ศาลตัดสินลงโทษเนี่ย
บางทีพยานอื่นเนี่ยมัดตัวไม่เท่ากับพยานที่มาจากคลิป
คลิปเป็นประจักษ์พยานที่ดีที่สุด
ผมจำได้ว่าตอนแรกเนี่ย สารเขาไม่รับนะครับ
พยานจากคลิปพยานเสียงพยานอะไรพวกนี้
สารมองว่าตัดต่อได้ ไปเรียนแบบเรียนเสียงได้
แต่ตอนหลังเมื่อพิสูจน์ได้ว่าเป็นของจริง
ก็เป็นประจักษ์พยานเอาคนผิดเข้าคุกมาตั้งเยอะแยะ
วันนี้ประเทศไทยมีโทรศัพท์มือถือ
อย่างที่ผมบอกขอไปจากกศธชค่ายต่าง

คนไทยมีหกสิบเจ็ดล้านคน
ไม่คิดเด็กไม่คิดผู้ใหญ่ไม่คิดคนแก่
ผมคิดว่ามีประมาณห้าสิบล้านคนที่ใช้โทรศัพท์
ก็แปลว่าบางคนมีโทรศัพท์สองเครื่องสามเครื่อง

จะกลายเป็นเครื่องมือจัดระเบียบในสังคม
อันนี้ก็นำมาฝากกันเพื่อจะให้เห็นว่า
พฤติกรรมอะไรต่างเนี่ยระวังให้ดีเถอะครับ
ผมอยากจะให้ย้อนไปถึงว่าคนที่ขับรถเมื่อกี้ที่เป็นข่าวเนี่ย
ถ้าจากนี้ไป รถกู้ภัยฉุกเฉินทุกคันมีคลิปหน้ารถ
แล้วรถคันไหนมีพฤติกรรมอย่างนี้
หลีกไม่ได้ก็ว่าไปรถติดหลีกไม่ได้นั้นไม่เท่าไหร่
นี่เห็นเห็นอยู่แล้วว่าหลีกให้เขาได้ไม่หลีก
ทำท่าจะหลีกพอรถเข้ามาเบียดกลับมาอีก
อย่างนี้ครับเราต้องช่วยกันจัดระเบียบครับคุณมินครับคุณก๊อฟครับ
ก็จริงแล้วเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยถ้าใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยประโยชน์มันมหาศาลมาก จริงๆนะคะใช่
สำหรับประโยชน์ต่างที่จะทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือสังคม
หรือว่าอย่างที่คุณสุภาพบอกว่าเอาไว้เป็นหลักฐาน ที่สำคัญแล้วก็ที่เรียกว่าเห็นได้ชัดเจนด้วย อืม ครับ